มาดูข่าวใหญ่ที่เป็นพาดหัวใหญ่สุดในหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ครับ
หลักฐานมัดประหลัดเจ้าหน้าที่พังงะซากกรามหมีขอ
ลุยจุดตั้งแคมป์ปรุงเมนูนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกส่วน
เขาลุยพื้นที่ป่าไปเลยนะคุณนะ

ป่าวังใหญ่และป่าแม่น้ำน้อย
ของเขตอุทยานแห่งชาติไซโยกเนี่ยนะครับคุณ
เขาลุยไปตรงจุดที่ทางประหลัดอำเภอ
และพวกไปตั้งแคมป์
โดยอ้างว่าตั้งแคมป์เมื่อวันที่ หก ตุลาคม
คือวันเสาร์ภายในสำนักสงฆ์เต่าดำที่ป่าเขาพลู

พบหลักฐานที่น่าตกใจตรงนั้นนะคุณ

ต้องตรวจสอบว่ามันใช่ไหม

พวกคราบเลือดต่างอะไรที่เจอเนี่ยค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะกรามปากด้านล่าง
ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับของหมีขอ

จังหวัดกาญจนบุรีนะครับจับกลุ่มนายวัชระชัยสมีรักษ
ประหลัดแมนอดีตประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ย
พร้อมคณะออฟโรดบริเวณป่าเหมืองเต่าดำ
พบของกลางเป็นอาวุธปืนและกระสุนจำนวนหนึ่งรวมทั้งซากขาหมีขอสี่ขา
ก็จับกลุ่มได้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เบื้องต้นนะครับมีคำสั่งไล่ออกนายวัชระชัย
ออกจากราชการแล้วแม้เจ้าตัวและพวกยังคงให้การ
ปฏิเสธว่าไม่ได้เข้ามาล่าสัตว์โดยอ้างว่า
ขาหมีขอที่พบซื้อมาจากชาวบ้าน หนึ่งร้อย บาทนะครับ
ความคืบหน้าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้ารวบรวมพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมในสองจุด
จุดแรกนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ลุยกันไปเลยนะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานพร้อมชุดเฉพาะกิจพญาเสือสัตวแพทย์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์
แล้วก็มีทหารมีร้อยต่อชดมีตำรวจไซโยกเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเดินทางลงไปเลย
จุดแรกนะครับไปที่ป่าเขาพลูตำบลวังกระแจอำเภอไซโยก
ตรงนี้นะเจ้าหน้าที่ต้องลัดเลาะเส้นทางป่าไป
ซึ่งห่างจากแนวเขตอุทยานแห่งชาติไซโยกไปพัน
กิโลเมตรนะครับ๑กิโลเมตรกว่า
เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่พบขบวนรถออฟรถหกคัน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เดินเท้าปูพรมค้นหาหลักฐานในระยะ สอง กิโลเมตร
ใช้เวลา สามสิบ นาที

เป็นจุดที่พบปลอกกระสุนปืน เก้า มม ยี่สิบห้า ปลอก
แล้วก็ปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มม หก ปลอก ถูกโยนทิ้งข้างทางฝั่งขวาตามทิศทางรถของผู้ถูกจับกุม บริเวณรถ
ที่สองถึงสามห่างจากรถราวเจ็ดเมตร

และยังพบถุงพลาสติกขาวขุ่นมีกลิ่นคาวเลือดคราบ

ในลักษณะฉีกขาดแล้วก็โยนทิ้งอยู่ทางฝั่งซ้าย

กลุ่มออฟโรดมีการเข้าไปล่าสัตว
แล้วก็ทิ้งกระสุนปืนเหล่านี้ไว้หรือเปล่า

ยังพิกัดที่ประหลัดแมนและคณะตั้งแคมป์พักแรม
ภายในสำนักสงฆ์เต่าดำป่าเขาพลูนะครับ
ซึ่งจุดนี้พบหลักฐานวัตถุพยานเพิ่มเติม สิบ ชิ้น

คล้ายลักษณะส่วนของกรามปากด้านล่างของหมีขอหนึ่งชิ้นคุณ

ขนสัตว์ป่าสีดำสามจุด

พบเครื่องในสัตว์ป่าบริเวณครัวหลังที่ตั้งแคมป์

แล้วก็พบเขียงที่ใช้ในการประกอบอาหารบริเวณครัวหลังที่ตั้งแคมป์
แล้วก็มีดพระที่ใช้ในการประกอบอาหารด้วย
รวมถึงหม้อที่ใช้ในการประกอบอาหารและน้ำมัน ขออภัยน้ำผสมน้ำมัน
บริเวณครัวหลังที่ตั้งแคมป์

แล้วก็คราบและชิ้นส่วนไขมันบริเวณริมห้วยข้างแคมป์ด้วยนะครับ
ว่าเป็นของหมีขอหรือเปล่าแล้วก็เป็นหมีขอตัวเดียวกับที่ถูกตัดขาไปหรือเปล่านะครับ
โดยนายพนัชกรโพธิบัณฑิตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยกเปิดเผยนะครับว่า
จากหลักฐานที่พบปลอกกระสุนปืนฟันกรามขนสัตว์
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของหมีขอแต่จะเป็นเดียวกันตัวเดียวกันกับที่พบซาก
หรือไม่ต้องรอตรวจสอบอีกครั้ง
ขณะเดียวกันปลอกกระสุนที่พบตกระหว่างทาง
ซึ่งใกล้กับจุดที่เจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นบรรดารถออฟโรดทั้งหมด
เรื่องต้นคาดว่าน่าจะจงใจทิ้งปลอกกระสุนทิ้งไว้เพื่อหลบหนีความผิด
โดยเบื้องต้นยังเชื่อนะครับว่าการเข้าไปของกลุ่มอดีตประหลัด
น่าจะเข้าไปเพื่อล่าสัตว์ป่าครับ จะส่งให้ทางหน่วยนิติวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการตรวจหาความเชื่อมโยงนะครับตรวจ
ยันก่อนนะครับว่าเป็นมีขอแน่นอนนะครับ

ใครยิงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเดี๋ยวทางทางพิสูจน์หลักฐานก็จะไปตรวจความเชื่อมโยงนะครับนะฮะ ปลอกกระสุนของปืนกระบอกไหนใครเป็นคนยิงและหมีขอเป็นตัวเดียวกันหรือไม่นะฮะ

จังหวัดกาญจนบุรีฝากขังผลัดแรก
ขณะเดียวกันก็มีบรรดาญาติของผู้ต้องหา
ขับรถติดตามขบวนไปที่ศาลด้วย
เพื่อเตรียมยื่นหลักฐานขอประกันตัวผู้ต้องหา
ภายหลังสารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ผู้ต้องหาทั้งหมด
ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์คนละ สองแสน บาท

ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องนี้เนี่ยนะคะท่านศรีวราก็รับผิดชอบหน้าที่ในการดูแล
ก็รู้ไปถึงพลตำรวจเอกพลเอกประวิทย์นะคะว่าประชาชนไม่มั่นใจ

ซึ่งรองประวิทย์ก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้ว

รับรองเรื่องนี้ไม่มีเรื่องของผลประโยชน์แน่นอนนะคะ
เพราะว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคง